ไปขอโชคขอลาบกับพระเงินพระทองกันด้วย
บอกเลยว่าบรรยากาศคึกคักสุดเลย

ตอนนี้ท่านรับคุณชนะเป็นลูกศิษย์หรือยัง
ยังค่ะ เพราะฉะนั้นต้องขยันไปหน่อย

ไปถึงนะเขากำลังทำพิธีบวงสวงหน้าพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาพอดีเลย
นะคะซึ่งพระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือหลวงพ่อแป๊ะ

กำลังบริกรรมคาถาสาวน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์
ที่เห็นขาวเมื่อสักครู่น้ำตาเทียนนะคะ
จากนั้นก็ลงมือลงอัคระยันหลังมือ
เรียกว่ายันเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาน

ก็จะต้องมีการบวงสวงอันเชิญเทพเทวดา
เข้าสู่ประรำพิธีเพื่อความเข้มคลัง
สำหรับการลงอัคระยันหลังฝ่ามือ

จะช่วยทำให้ผู้ที่ลงอัคระนั้น

ก็จะเติบโตประสบความสำเร็จ

สร้างธุรกิจและรายได้ได้อย่างดี
บางคนขายที่ดินหรืออยากจะค้าขายพวกที่ดินต่าง
เป็นนายน่งในหน้าก็เอาโฉนดที่ดินไปด้วยนะ
โดยการนำไปไว้ใต้ฐานพระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวย
ซึ่งก็ทำให้หลายคนเนี่ยโชคดีกันไปหลายครั้งเหมือนกัน
อย่างคุณบุญส่งแก้วจอมประเสริฐอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ย
บอกว่าเดินทางมาลงอัคระยันหลังมือทุกสัปดาห์เลย
แล้วก็นำโฉนดที่ดินไปไว้ใต้ฐานพระเงินพระทอง
ผลปรากฏว่าประสบผลสำเร็จในการค้าขายที่ดินค่ะคุณ
ก็เลยมีความเชื่อและศรัทธา
ดังนั้นเลยกลับมาลงอัคระแบบนี้ทุกครั้งที่มาได้นะ
เป็นการขอโชคขอลาบต่อยอดความความเลื่อมใสสัทธากันต่อไป
ได้อะไรก็คอยดูเอาเองแล้วกัน
อีกคนนึงคุณสมพรแก้วปิติอายุหกสิบห้าปี
ก็บอกนักข่าวเหมือนกันว่ามาไหว้พระเงินพระทองหวังโชคลาภนี่แหละ
ก่อนจะล้วงไข่ในตะค่องด้านหน้าพระเงินพระทองนะ
ล้วงออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างโชว์ให้ดูได้ไหมดูได้ไหม

ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะดูทันนะกันนะคุณผู้ชม อันเนี้ย มันเกลี้ยงมันเกลี้ยง มันโบ

เลือนรางเฉยแต่ถ้าตาดีคุณก็จะเห็น

ใช่เขาก็มาวางไว้ใต้ฐานพระเงินพระทองนี่ไง
แล้วก็หวังว่าที่ดินนั้นจะสามารถขายได้
มันก็มีทั้งคนที่ขายได้แล้วก็มีอีกหลายคนที่ขายไม่ได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเพื่อความเป็นสิริมงคล
และความสบายใจทำแล้วรู้สึกมีกำลังจิตกำลังใจไง